ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พริตตี้สาวคนหนึ่ง
ไปร้องกับผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดไปขอความช่วยเหลือ
เพราะว่าเธอถูกอดีตแฟนนุ่มไฮโซทำร้ายร่างกายบาดเจ็บ
แล้วก็ยังตามราวีตามข่มขู่อยู่ไม่เลิก
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะถูกเธอบอกว่าถูกแฟนทำร้ายร่างกายนะคะหลังจากที่เลิกรากันไปแล้ว
โดยเธอเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวเป็นภาพที่ตัวเธอได้รับบาดเจ็บนะคะ
มีบาดแผลที่ศีรษะทั้งแตกแล้วก็เย็บด้วยมีรอยช้ำที่แขนด้วย
เธอบอกว่าแฟนของเธอเนี่ยนะคะอดีตแฟนเนี่ยเป็นคนทำร้ายเธอ
แล้วก็ตามข่มขู่รวมถึงขโมยแหวนขโมยเสื้อผ้าและทรัพย์สินของเธอไปด้วย
หลังจากที่เลิกลากันไปแล้วก็ยังก่อเหตุแบบนี้นะคะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็มาดักทำร้ายเธอที่งานวันเกิดของเพื่อนแล้วก็ข่มขู่ด้วยค่ะ
ก็ไปแจ้งความแล้วก็ชี้เป้านะคะบอกว่า ผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ย
ขายบิ๊กไบท์อยู่ลำลูกกาคลองสามขับรถแมคลาเรนเจ็ดหกห้าสีเขียวม่วงค่ะ
เช้าวันนี้ค่ะนางสาวหมวยนะคะก็คือผู้เสียหายที่ร้องเรียนนี่แหละค่ะ
ก็ไปขอให้นายเอกภพเหลืองประเสริฐนะคะช่วยเหลือเพราะว่ากลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ
โดยล่าสุดเธอบอกคืนวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ยผู้ชายไปทำร้ายร่างกายเธอ
เพราะว่าเธอเนี่ยไปเที่ยวงานวันเกิดเพื่อนแล้วก็ลงภาพโพสต์ในสตอรี่
ก็เลยทำให้เขารู้ว่าเธออยู่ที่ไหนก็ตามมานะคะดักทำร้ายร่างกายถึงที่ร้านเหล้า
แล้วพอไปแจ้งความเนี่ยผู้ชายก็มาขอไกล่เกลี่ยนะคะ
พยายามส่งข้อความมาพูดคุยมาง้อรวมถึงมาข่มขู่ด้วยนะคะ
ก็ไปฟังเสียงของผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ
หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะตามไปอีกร้านนึงแต่ผลปรากฏแล้วเขาก็ตามหนูไปอีกร้านนึง
แต่หนูไม่เห็นตอนนั้นน่ะ หนูกำลังจะขึ้นรถกะว่าเออจะมาพักที่รถก่อน
ค่อยกลับบ้านเขาก็มาดักดักรออยู่ตรงประตูรถเลย
ใช่แล้วนี่หนูก็ทำอะไรไม่ได้เลยทีนี้เขาก็เจอหน้าหนูครั้งแรกเขาก็ตบหนูเลย
เขาก็ให้หนูถอดข้อมือคาเทียกับแหวนให้เขา
เขาบอกว่าถ้าไม่ถอดมึงก็ไม่ต้องไปแล้วก็ง้างมือว่าจะตบหนูอีก

หนูอยู่อย่างนี้หนูก็พูดตรงว่าหนูอยู่อย่างนี้ไม่ไหวแล้วจริง
เพราะว่าหนูก็กลัวว่าเขาจะมาทำร้ายอะไรหนูอีก
เพราะว่าปกติทุกครั้งเขาก็เป็นแบบนี้มาตลอด
คุณเอกประพบตอนนี้นะคะก็เลยประสาน
บอกว่าจะประสานกับผู้กำกับสพคูคศและผู้กำกับสพโคคราม
ซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุให้ดำเนินคดีในทุกข้อกล่าวหานะคะ
และถ้าหากว่าฝ่ายชายเนี่ยยังมีพฤติกรรมตามรังความ
ก็ฝากเตือนนะคะว่าจะไปดูข้อมูลที่มาของทรัพย์สินค่ะ
แล้วก็จะให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วย

ฝ่ายชายนั้นเป็นลูกความของทนายเดชากิติวิทยานันต์

ชนเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงวันนี้ช่วงบ่ายที่สำนักงานด้วยนะคะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเรื่องนี้ยังไงตามกันต่อค่ะ